มาตามความคืบหน้าคดีคนร้ายใช้ปืนติดกล้องเล็งบุกเข้าไปยิงชายวัย สี่สิบแปด ปีเสียชีวิตคางานศพที่จังหวัดตรังนะครับ
ตอนนี้ตำรวจยังคงเร่งไล่ล่าแกะรอยเพื่อติดตามจับกลุ่มคนร้ายอยู่
ขณะที่ญาติของผู้ตายยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมกับขอความเป็นธรรมกับสังคมนะครับ
โดยยืนยันว่าผู้ตายนั้นไม่เกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นกับคดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่
รวมทั้งเรื่องของยาเสพติดจนนำมาสู่การถูกคนร้ายบุกมายิงเสียชีวิตด้วย

เหตุคนร้ายใช้ปืนติดกล้องเล็งยิงนายอำนวยเพชร
ชรัตน์อายุ สี่สิบแปด ปีเสียชีวิตคาวงไพ่รัมมี่
ภายในวัดนางหลาดตำบลโคกสะบ้าอำเภอนายงจังหวัดตรัง
กลายเป็นเหตุสลดที่ทำให้ชาวบ้านในระแวกใกล้เคียง

หลังมีกระแสข่าวว่าสาเหตุที่นายอำนวยถูกปลิดชีวิต
เป็นเพราะเคยไปให้ปากคำในคดีรอบวางเพลิงเครื่องจักรกล
และคดียิงคนงานเสียชีวิตเมื่อช่วงกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
ตำรวจชุดสืบสวนสภ.นายงให้ข้อมูลว่า
คืนวันเกิดเหตุเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
ระหว่างที่นายอำนวยกำลังนั่งล้อมวงไพ่ในงานศพญาติ
พาดกับขอบกระจกของประตูรถก่อนเล็งเป้าลั่นไกยิงติดต่อกันสามนัด
กระสุนเข้าที่บริเวณท้ายทอยหนึ่งนัดและบริเวณแผ่นหลังฝั่งขวาอีกสองนัด
ทำให้นายอำนวยเสียชีวิตทันทีก่อนที่คนร้ายลั่นไกปืนยิงเปิดทางอีกสามนัด
และขับรถหลบหนีไปได้
หลังนายอำนวยเสียชีวิตสร้างความสะเทือนใจให้กับภรรยาและคนในครอบครัวอย่างมาก
เนื่องจากครอบครัวเชื่อมั่นว่านายอำนวยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีสำคัญ
แต่ต้องมาจบชีวิตลงอย่างไม่ได้รับความเป็นธรรมและยืนยันว่าจะไม่เผาศพนายอำนวยจนกว่าคดีจะสิ้นสุด
เคยมีความขัดแย้งกับคนในพื้นที่มาก่อนเบื้องต้นวันนี้ได้สอบปากคำญาติเพิ่มเติมก่อนนำไปประกอบคำให้การของพยานและเร่งค้นหารถต้องสงสัยเพื่อคลี่คลายคดี ชนะสมบูรณ์ถ่ายภาพระวี
การแก้ววิจิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน